ทุกผู้ชมครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราได้รับการ
ร้องเรียนแล้วก็ขอความช่วยเหลือมานะฮะ มีลูกสาวเนี่ย ค่ะ
กลัวแม่จะถูกหลอกบอกว่าแม่เนี่ยไปทำบุญกับพระ
รูปหนึ่งอ้างว่ารักษาโรคภัยต่างได้
โควิดสิบเก้าก็รักษาได้ อุ้ยนี่ทั้งโลกต้องการตัวเลยนะ นี่ฮะ
เนี่ยเขาบอกโควิดสิบเก้าก็รักษาได้ ใช่ พระรูปนี้เหรอคะ ดูป่วยอยู่นะ
มะเร็งก็เรื่องเล็ก เดี๋ยวค่อยดูไป ท่านสบายดีใช่ไหม
บอกมะเร็งนี่เรื่องเล็กโควิดสิบเก้าก็รักษาได้โอ้โห
แต่งกายก็ไม่แม่เนี่ยฮะ อาจจะไม่ใช่พระสงฆ์ทางพุทธนะคะ
เนี่ยเห็นไหม แต่คนที่ไปอยู่กับเขาก็มีเยอะ เหมือนอะ
เขาร้องมายังผู้สื่อข่าวของเรานะครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนี่ฮะติก็ไปคุยด้วยนะครับ
ไปคุยกับหญิงสาวที่ร้องมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณสุริวิพาเธอบอกว่าแม่เนี่ย
ไปรู้จักกับผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นพระ
ค่ะ นะชื่อหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
ขออีกทีได้ไหมคะ หลวงปู่พุทธ เทพสุริยะจักรวาล
อืม แม่รู้จักผ่านทางเพื่อนสายบุญ นี่ฮะ ค่ะ
หลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลเผื่อใครเจอนะครับ

เพจไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ไลน์ที่หน้าจอนะครับ
ลูกสาวบอกว่าแม่เนี่ยรู้จักพระรูปนี้พระรูปนี้
ทุดงมาแล้วอ้างว่ามีอิทธิฤทธิปฏิหารรักษาโรคภัยต่างให้หายได้
มะเร็งก็รักษาได้โควิดสิบเก้าก็รักษาได้
อกจากนี้ยังอ้างว่าเป็นยานของปู่เทพโลกอุดร

เป็นพระเกจิชื่อดังของภาคอีสานซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว

เดี๋ยวนะก็คือจะเป็นทั้งปู่เทพโลกอุดร
แล้วก็จะเป็นทั้งหลวงปู่พุทธเทพสุริยจักรวาลด้วย
เป็นเป็นแบบนี้หมดเลย

ใช่แล้วแม่เนี่ยหลงเชื่อหลงเชื่อขนาดไหน
หลงเชื่อถึงขนาดให้มาปักกรดจำศีลอยู่ที่หลังบ้าน

แล้วก็สร้างบ้าน ให้อยู่ด้วย

นี่ฮะบ้านอยู่ที่ บ้านนาชุมแสงตะมนต์กุฎชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ

สร้างบ้านต้นไม้ให้อยู่เลยนะเห็นไหมมีรูปติดไว้ด้วย
หลังจากแม่รู้จักกับพระรูปนี้เนี่ยลูกสาวบอกแม่โอ้โหพฤติกรรมนี่เปลี่ยนไป
แม่นี่ไล่ยายออกจากบ้านนะ

เชื่อแต่พระรูปนี้ เอารูปปั้นต่างเข้ามาบูชาในบ้าน
ลูกสาวบอกพยายามไปเตือนแม่นะกลัวแม่จะถูกหลอกแม่ก็ไม่ฟัง
คือแม่เนี่ยเงินเดือนแม่เนี่ยเดือนหนึ่งเกือบแสนนะลูกสาวบอก

เอาไปเนี่ยบูชงบูชาเลื่อมสายศรัทธากับพระรูปนี้หมดเลย

แม่ไม่เคยไล่ยายไม่เคยไล่ใครออกจากบ้านเลยแล้วก็มีอาการแปลกแบบว่า

คนข้างบ้านก็บอกว่าเนี่ย แม่ชอบพูดว่ามีผีมาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
เงินเดือนประมาณแบบ
ก็เกือบแสนอะไม่ไม่พอใช้อะพี่คิดเอา
หนูก็ถึงบอกไงว่าหนูประเมินตัวเลขไม่ได้
เพราะว่าบางทีแกไปก็ค่าน้ำมัน
ยิ่งทำบุญทำทานเยอะยิ่งจะมีบุญเยอะ

อะไรที่เราคิดว่ามันทำให้แม่เราไปหลงเชื่อเขา

หนึ่งหนูก็กลัวแบบว่าเอ้ยเอาของไม่ดีเข้าบ้าน

หรือเขามีหลักจิตวิทยาที่จะชักจูงคน
หรือเล่นของใส่แม่เราหรือเปล่า

เพราะว่าข้าราชการอะพี่

แล้วการที่จะได้เงินจากกลุ่มเหล่านี้
คุณต้องมีอะไรที่จะสามารถแบบดึงดูดได้ นี่เราฟังจากลูกสาวนะฮะ ที่ร้องเรียนมาทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราก็ให้คุณติเนี่ยไปดูให้นะครับ แต่ว่าเพื่อความเป็นธรรมก็ต้องฟังกันให้รอบด้านนะนะ ติก็เลยไปคุยกับ คุณแม่ด้วยนะฮะ ไปที่บ้านนาชุมแสงนะครับตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดง ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ภูมิ ได้คุยกับนี่ฮะ ครูต้อยนะครับหรือว่าคุณครูธัญฑรเป็นแม่ของคุณสุริวิภาที่ร้องมาอย่างทีมข่าวของเรา

นี่ฮะครูต้อยก็พาไปดูบ้านต้นไม้ที่สร้างเอาไว้ที่หลังบ้านอะ
ประตูเข้าบ้านของบ้านต้นไม้นะครับ
มีรูปถ่ายของพระนะ

หลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
แต่ครู ต้อยบอกว่าพระเนี่ย ค่ะ
เขาชื่อพระโลกกุตรธรรม
ตกลงเขาดิฉันต้องเรียกเขาว่าอะไรดีคะ

มีรูปในท่านั่งประธานพร
เอามาติดเอาไว้ที่ประตูบ้านต้นไม้ พอเปิด

ลักษณะแบบมีหิ้งพระ
มีรูปปั้นของพระโลกกุตรธรรมขนาดจำลองรูปถ่ายอะไรพวกนี้

มีเส้นผมที่ตัดแล้วด้วยเนี่ยวางอยู่ นี่ฮะโอ้โห โอ้
เพื่อเป็นอนุสรสถานที่องค์ปู่เทพเสด็จมาเยือนที่บ้าน
เพื่อเป็นบุญบรมี บ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้างอยู่สองวัน
ใช้งบประมาณไปหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
เป็นเงินที่ได้จากญาติโยมที่ศรัทธารวมถึงตัวเธอด้วย
ที่ศรัทธาหลวงปู่เนี่ย พุทธะอะไรเนี่ยองค์ปู่เทพพุทธะอะไรเนี่ย
เอาคุณเรียกให้ถูกสิ เอ่อปู่เทพสุริยะจักรวาลใช่ไหม เนี่ยฮะ
ใช่เนี่ยญาติโยมศรัทธากันครูต้อยก็ศรัทธา
หลังจากช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วครูต้อยมีโอกาสได้เจอกับ
ปู่เทพองค์เนี้ยแล้วก็เชิญท่านมาที่บ้าน
แม่ ส่วนหลักคำสอนนะครับหลักคำสอนก็คือศีลห้านะ
เป็นหลักปฏิบัติที่เข้าถึงเข้าใจง่ายแต่ท่านผู้ชมครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ ครูต้อยบอกกับเราอย่างนี้นะ ค่ะ ค่ะ
บอกว่าหลักคำสอนศีลห้าขององค์ปู่เทพหรือว่าหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
เธอบอกว่าเธอเข้าใจง่ายกว่าของพระพุทธเจ้า

ก็เขาบอกว่าเขาเขาเห็นเขามีกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตามภาพจำลอง

หลักคำสอนอริยสัจสี่นี่แหละที่ที่ยืนพื้น
เหมือนในพระพุทธศาสนาเราเป็นหรือเปล่า
แบบพระพุทธเจ้าเลยแต่ใช้คำพูดที่ คนเข้าใจง่ายแล้วนำปฏิบัติได้ง่าย
นี่ความคิดของแม่นะทำกับท่าน
เห็นผลทันตา เอาเป็นว่าถ้าเรายึดจากครูต้อยนะ
ครูต้อยเขาเรียกองค์พ่อปู่เทพ

ค่ะ ผมก็ไม่ค่อยอยากเรียกพระ
คุณติก็ถามว่าแล้วเขาเป็นคนที่ไหนอะนะ
ต้อยบอกว่าลูกศิษย์กับพระที่ติดตามเนี่ยบอกว่าองค์พ่อปู่เทพเนี่ยมาจากเนปาน
มาจากเนปานประเทศเนปาน มาอยู่ไทยได้ห้าหกปีจน พูดไทยได้ชัด อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วบอกองค์พ่อปู่เทพเนี่ยมีอิทธิฤทธิปฏิหารหลายอย่าง
อย่างเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เดินทุดงเพื่อไปปฏิบัติธรรมที่สปปลาว
ไปกับลูกศิษย์ที่สนิท นะผ่านแม่น้ำโขงทางจังหวัดหนึ่งในทางภาคอีสาน
ได้แสดงอภินิหาร โดยได้ดึงแผ่นดินไทยกับลาวให้มาติดกัน
แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งสปลาวได้อย่างสะดวก

อันนี้ครูต้อยเขาเล่าให้กับติฟัง

เป็น เนี่ยบอกดึงแผ่นดินให้ติดกัน
แล้วก็ข้ามไปฝั่งสปลาวไม่ต้องเดินไม่ต้องนั่งเรือไม่ต้องข้ามผ่านแม่น้ำโขง

เขาอาจจะดึงมาแป๊บเดียวอะไรแล้วก็คืนสภาพเดิมหรือเปล่า โอ้
เรามีคลิปด้วยใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่นี้มีคลิปด้วยนะ
ส่วนเหตุการณ์ที่สองเนี่ยนะครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนครูต้อยบอกว่าไปปฏิบัติธรรมกับ องค์ปู่เทพเนี่ยนะฮะ
เดินทุดงพร้อมกับลูกศิษย์คนอื่นบนเขาวงพระจันทร์ที่ลบบุรีนะครับ
จังหวะที่เดินทุดงอยู่องค์ปู่เทพได้แสดงอภินิหาร
แต่คราวนี้ก็คือการเหาะรอบเขาวงพระจันทร์
ลูกศิษย์เห็นแบบโอ้ ตกอกตกใจ บอกว่าโอ้โหนี่บุญบรมีของท่าน
ติก็ถามว่าทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยครูต้อยเห็นด้วยตาตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ต้อยบอกเปล่าเขาเล่าให้ฟัง

เขาบอกเล่ากันมาได้ฟังจากลูกศิษย์คนสนิทขององค์ปู่เทพ

แล้วยังบอกว่าองค์ปู่เทพเนี่ยยังใช้พลังงานดูด
คุณนี่บุคลากรระดับโลกเลยนะถ้าทำได้อย่างที่พูด
ถามว่าทำยังไงบอกก็แค่ใช้ฝ่ามือเนี่ยวางไว้ที่หัว

ล่าสุดเลยใช่ไหม ไป เดินทุดงเขาวงพระจันทร์ที่ลพบุรี ครับ ใช่ไหมวงพระจันทร์น่ะ

ลพบุรีครับ ครับอืม
นี่ก็แม่ก็ขึ้นไปเนี่ยแม่ก็ได้รับพลังงานที่ท่านช่วย
อันนี้เป็นพลังงานเนี่ยแม่แม่รับรู้ได้
เพราะแม่ปฏิบัติเนาะแล้วก็พอจะมี สมาธิในการรับรู้อะไรที่เป็นบางอย่างได้
แล้วคณะแม่ชีก็ออกหน้าแม่ แล้วท่านก็ ห่อให้ให้คณะแม่ชีเห็นแล้วก็คณะญาติธรรม

ท่านก็ลอยจื๊ดไปดักข้างหน้า

แม่อยู่ข้างหลังสุดท่านท่านคอยให้พลังให้แม่ขึ้นไปคือแม่ขึ้นไม่ไหว
แล้วแม่มีความคิดยังไงท่านเหาะได้จริงไหมครับ
แต่ทุกคนสิบยี่สิบคนเขาเห็นหมด
แต่แม่ที่แม่ที่ไม่เห็นนะครับผม
แม่ที่ไม่เห็นแม่ก็ เออเหรออ้าว ทำไมเราไม่เห็นวะ
เขาก็มีคลิปที่เผยแพร่กันอยู่หลายคลิปนะครับทุกผู้ชมครับ

ดีพูดดีปฏิบัติดีนั่นแหละ เราจะได้ของดีนั่นแหละถ้า
เราคิดไม่ดีมันจะได้ของดีได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ของดีไม่ใช่อยู่ในวัตถุหรอก มันอยู่ที่ตัวเรานี่ ขอสิ่งดีๆ ให้เข้าหาเธอเดินทางโลกทางธรรม เดินทางโลกทางธรรมเหมือนกัน นี่ฮะ เขาก็แต่งตัวอย่างเงี้ยนะ ค่ะไป
โพกหัวเนอะแล้วก็ใส่เป็นแบบชุดสีดำทั้งตัว

เขาเคารพสัทธาอะไรของเขานะมันมีหลายคลิปนะฮะ
เดี๋ยวลองเพลย์ดูไปนะครับ

แต่พูดไทยชัดเพราะอยู่มาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว
ต้อยบางทีก็เรียกองค์พ่อปู่เทพ
แต่ลูกสาวครูต้อยที่บอกโอ้โหไทยรัฐทีวีช่วยมาดูให้หน่อยเถอะ

เงินเดือนแม่เดือนเป็นแสนนี่ไม่เหลือเลย
ถึงขั้นสร้างบ้านต้นไม้ให้อยู่
รู้แต่ว่าชื่อหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
แต่ครูต้อยบอกโอ๊ยบ้านต้นไม้เนี่ย
เป็นเงินของญาติโยมที่ศรัทธา
เนี่ยองค์ปู่เทพคนนี้รวมเงินกันมาสร้างให้

อืม เราได้ไปคุยกับเพื่อนของครูต้อยท่านหนึ่งนะคะ
ชื่อว่าคุณสุมาลีสีเขียวค่ะ
บอกว่าครูต้อยก็เคยมาชวนไปปฏิบัติธรรมกับ
องค์ปู่เทพเหมือนกันนะ
แต่เธอบอกเธอไม่ไปเพราะว่าไม่ใช่แนว

ไม่ใช่แนวทางที่เธอชอบก็ขอทำบุญใส่บาท
ตามภาษาพุทธศาสนิกชนทั่วไปดีกว่า

ต้อยมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่า
เดี๋ยวนี้ครูต้อยเนี่ยถอดวิญญาณออกจากร่างได้แล้วนะ

ใช่เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นไปได้จริงไหม
แต่เท่าที่สัมผัสได้นะ
หลังจากที่ครูต้อยเลื่อมสายศรัทธาองค์พ่อปู่เทพเนี่ย
ต้อยก็เปลี่ยนไปแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะอะไรมากมายนะคะ
คือเวลาจะกินข้าวเนี่ยครูต้อยจะดมก่อน

แล้วบอกว่า อืม กินไม่ได้ เทวดาไม่ให้กิน

แต่บางครั้งก็บอกว่ากินได้เทวดาอนุญาตแล้ว
เธอบอกเธอก็คิดนะว่าพฤติกรรมเพื่อนไม่ค่อยปกติแล้ว
อยากเตือนเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าเพราะอายุก็มากแล้ว

วันนี้ดมแล้วกินได้ เทวดาให้กิน
เขาก็ปฏิบัติธรรมดีอยู่
ก็ไปอยู่ไปปฏิบัติธรรมไปอะไรอยู่
แต่พอมาพูดเรื่องนี้เสร็จปุ๊บแม่ก็เลยว่าอุ้ยทำไมมันลึกจังเลยแม่ก็ว่า
แต่บางครั้งเวลาจะเราทำอาหารไปให้ทานเนี่ยเนาะ
เขาเอามาดมก่อน ดมนะเอาอาหารเรามาดม
วันนี้เทวดาไม่ให้กิน
วันนี้เอาดมอีกวันนี้เทวดาไม่ให้กิน
ถ้ากินแล้วจะปวดท้องและจะอาเจียน

แต่บางครั้งบอกว่าโอ้วันนี้ดมแล้วกินได้เทวดาให้กินได้อย่างนี้
เราก็เลยว่าโอ้ยจะมาชวนฉันนะ
ถ้าชวนไปให้ไปกินผักกินผลไม้ฉันไม่เอาแล้ว
ถ้าพูดนะแม่ก็บอกว่ายิ่งนับวันครูต้อยยิ่งไปแล้ว

คือจิตไม่ปกตินะคือพูดง่ายอย่างนี้แหละ
เพราะว่าแม่ว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ย
มันออกนอกรู่นอกทางไปแล้วแม่ก็ว่าอย่างนี้
คือเพื่อนก็เป็นห่วงลูกสาวก็เป็นห่วงค่ะ

ถ้าบอกว่ารักษามะเร็งได้รักษาโควิดสิบเก้าได้
อันนี้มันไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายกฎหมายข้อไหน

คือในมุมหนึ่งเนี่ยก็แน่นอนว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็จะมองต้องมองเรื่องนี้ว่าโอ้โหไปไปงมงายอะไรพวกนี้ได้ยังไง นะไปเลื่อมใสไปศรัทธาอะไรได้ยังไงแบบ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยดูแล้วมันก็ไม่น่าจะ
ไปหลงเชื่ออยู่แล้ว แต่อีกมุมหนึ่งเราต้องยอมรับว่ายังมีคนที่เขาไปเชื่อไปศรัทธาไปตรงนี้ เราก็พยายามจะตรวจหาแล้วก็ตรวจสอบความจริง ค่ะ

ตามที่ลูกสาวเนี่ยเขาร้องเรียนมานะครับ ใช่ค่ะ